กลับมาต่อกันนะคะกับแม่บ้านประจำบานค่ะเทปพิเศษ

เราติดตามแบบว่าเชฟคนที่สองกันดีกว่า
คนนี้เนี่ยนะเชฟแบบดูเกาหลีอินเตอร์ดูเด็กน้อยแต่ไม่น่าเชื่อ

สูงยาวขาวตีนึกว่า import มาจากเกาหลีน่ารัก
นี่ให้ใต้โต๊ะอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมชื่นชมขนาดนี้
นี่ไม่จำเป็นต้องให้ใต้โตอภิษเลยค่ะ
อยากโปรโมทให้ฟรีคนอะไรเชฟเกมน่ารักน่าหยิก
ผมแรง แรงมาก แรงเหรอ นี่ soft สุดแล้วนะ
จริงดิ โอเค ไปชมกันเลยดีกว่า
เชฟกระทะหล่อ
ขอต้อนรับเชฟเกมทศพลเล่าลือเกียรติค่ะ

ใสมากเลย
อุ้ยตายแล้วเนี่ยนะอุ้ยหนวดกำลังขึ้นเลยนี่หนวดหนวดกำลังขึ้นเลย ลำลำลำลำ

เดี๋ยวเริ่มเลยไหม

เสร็จแล้วก็ใส่มันเข้าไปครับเดี๋ยวรอเดือดก่อน

เสร็จยังอะ

ก็ขณะที่รอก็เดี๋ยวเรามาทำมันก่อนก็ได้
ทำอะไรคะ ใช้ชามครับใส่มันเข้าไป
อ่าแล้วเราก็ใช้เนยหน่อยครับ อ๋อต้องมีเนยด้วย แค่ไหนคะ
ก็ประมาณสองสามช้อนโต๊ะครับ
เจ๊ทำเอง เดี๋ยวหาว่าไม่มีประโยชน์

ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามา

อะไรคะ บดบี้อะ เสียดายเอามา โอ๊ย ใส่ อ๋อ ขอโทษนะคะ บด ใช่ครับผม

อะ

ถ้าพริกไทยไม่ไม่ใส่ได้ไหมเบื่อบางทีเด็กเผ็ดเงี้ย

ครับ

ก็มันจะได้หยุดทำความสุขต่อไปครับ

ก็ยิ่งนิ่มก็ยิ่งดีครับแต่ว่าประโยชน์ของมันก็จะ

ไป
นี่พี่กาวเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาผักครับ

นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ไอ

คน เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปหน่อยครับ

อ๋อ เอาพอประมาณค่ะ
แล้วเราก็เอาชีสวางตรงกลาง

แล้วก็คุมครับ คุม

อันนี้ของอภิษนะพี่ก้าวอยากขโมย

ได้อุ้ยของพิษลูกใหญ่เลยอะเลิศอะถ้าทานจะอิ่มลูกเนี้ย
แล้วเอาลงเลยหรือว่าต้องไปชุบเกล็ด ขนมปัง ด้วยคะ ชุบเกล็ดขนมปังก่อนครับ
อันนี้ของอภิษอันนี้ของพี่กาว ห้ามสลับกันนะ

ตกแต่งครับเราก็จะใช้ ซอสมะเขือครับ ทานคู่กัน
รู้แล้วอภิรู้แล้วว่าจะตกแต่งยังไง เสร็จแล้ว เป็นยังไง

อยากจะเชิญน้องเขากลับมาอีกนะแต่แบบไม่รู้น้องเขาจะกล้ามาหรือเปล่า

กลัวพี่กาวแบบเอะอะซบเอะอะซบเอะอะซบ
คุณดาวไม่ซบเลยแทบจะสิงเข้าไปอยู่ในร่างเขาแล้ว
แหมคุณน้องค่ะเห็นนะ
เอาอย่างนี้นี่เสิร์ฟความหล่อแบบกระแทกจอไปแล้วถึงสองจานนะ

สองพี่น้องมากี่ทีนี่เปลี่ยนสีผมแบบตลอด
อยากรู้นะว่าเขามากี่ทีแล้วเปลี่ยนผมกี่ครั้งอะไรนะ
พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาชมกันในช่วงเชฟกระทะหล่อ